ถ้าเราไม่มี active income เราไม่มีเงินให้ออม
น้อยคนมากที่เข้าใจว่าแบงค์หาเงินยังไง น้อยคนมากๆนะครับ

แต่ โรงเรียนจะไม่มีวันสอนเรานะครับว่าแบงค์หาเงินยังไง โรงเรียนจะไม่มีวันสอนเราครับว่าเงินคืออะไรถามว่ามีกี่คนเชียวที่รู้ว่าแบงค์สร้างเงินทุกวันผมยกตัวอย่างนะครับ ผมชอบบอกว่าแบงค์สร้างเงินทุกวันสร้างไงครับเดี๋ยวผมอธิค่ะ อืม ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่อุตส่าห์เชิญมาครับ
เพราะว่าหลายคนอะอาจจะเคยติดตามเนาะเห็นกันตามโซเชียลมีเดียบ้างแหละอ๋อ
แต่ว่าอยากจะให้แนะนำตัวหน่อยว่าเป็นใครทำอะไรแล้วก็มาอยู่เมืองไทยนานหรือยัง
แต่พอสถานการณ์บังคับก็ตอนนี้พูดได้ครับแต่ว่าเขียนอ่านยังไม่ได้นะครับก็เลย
แต่ ว่าพูดฟังไม่น่าเป็นปัญหาละ ค่ะ อ่า
แล้วเขาจะพยายามซื้อบริษัทที่ในราคาที่รู้สึกว่าบริษัทเนี้ยราคาถูกแล้วบริหารไม่ดีค่ะ
เขาจะซื้อทั้งบริษัทกู้หนี้ต่างนะครับ
เขาจะกู้หนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ลงเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะซื้อทั้งบริษัท
แต่พอซื้อทั้งบริษัทเสร็จแล้วเขาก็จะบริหารทั้งบริษัทแล้วก็อีก สามถึงสี่ ปีครับ
อันนี้คือสิ่งที่ผมทำครับ แต่ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำอะทำให้คนรวยๆขึ้น
ผมรู้สึกว่างานของผมมันไม่ได้ทำอะไรดีๆให้กับสังคมเลย
ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ผมเป็นแค่เครื่องมือในการทำให้คนรวยๆขึ้น
ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนมาให้เราทำตรงนี้เลย
เราก็เห็นว่าออฟไลน์ก็มีคนมาปรึกษากันเยอะ คลุกคลีเยอะมากครับ
สำหรับการสร้างเนื้อสร้างตัวของคนรุ่นใหม่ในยุคนี้

ฝันของคนต่างชาติใหญ่มากนะครับ
เขาอยากจะ you know จบแล้วอยากจะทำอะไร

ทุกคนในบริษัทอะ

แล้วซีเคก็ไม่เข้าใจครับตอนแรกซีเคไม่เข้าใจ
แล้วตอนนั้นซีก็รู้สึกว่า เออทำไม
ทำไมคำตอบมันแตกต่างจังวะ
ทำไมคนไทยถึงฝันเล็กแบบอย่างเห็นได้ชัดเจนมากๆอะถ้าเปรียบเทียบคนอเมริกัน ค่ะ
ซีก็พยายามไปไปรื้อ ไปคุยกับหลายๆครอบครัวมากนะครับ
แล้วซีเคก็ไป visit ญาติของของเพื่อนอะไรว่ากันไปนะครับ

ใช่ เพราะถ้า ซี เค สัมภาษณ์เด็กหลายคนเด็กเลยนะครับ ค่ะ
ซีซีเคยทำคอนเทนต์อันหนึ่งที่ซีเคยสัมภาษณ์เด็กอย่างเดียว ค่ะ
อยากทำให้ประเทศไทยไม่เหลื่อมล้ำอยากรวย
อยากที่จะทำให้ประเทศไทยไม่รถติด
แต่พอเราโตแล้วผู้ใหญ่มักจะสอนเด็กว่า
You จะไปสู้เขาได้ไง เนี่ย you จะไปทำแข่งเขาได้ไง
เขาผูกขาดหมดแล้ว ประเทศไทยเป็นอย่างนี้
ประเทศไทยเหลื่อมล้ำประเทศไทยรถติดอย่างนี้แหละ
เหมือนเราถูกสอนว่าอันนี้คือความเป็นจริง
เหมือนเราถูกสอนให้เด็กบอกว่ายอมรับว่าอันนี้คือความเป็นจริง
ให้มันเป็นความผิดปกติแล้วเราถูกสอนให้มองว่ามันปกติไปแล้ว

ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันกลายเป็น

ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้ อืม
คนไทยก็เลยกลายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีคำตอบทุกอย่าง
ประเทศไทยรถติดประเทศไทยเหลื่อมล้ำประเทศไทยเป็นอย่างนี้แหละ
แต่น้อยคนนะครับ ที่จะกล้าที่จะตั้งคำถาม

ก็คือสิ่งที่คนไทยยังติดลมในเรื่องของการที่เรารู้สึก
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือปล่อยให้มันวัฒนธรรมเนี่ยมันหล่อหลอมไป
จนเราไม่กล้าที่จะคิดอะไรนอกกรอบแล้วก็หรือว่าลงมือที่จะทำอะไร
แต่ว่าในยุคนี้คือเขาบอกว่าโอเคเรามีฝันใหญ่ขนาดไหนแหละ
หลายคนมีคำพูดบอกว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างแต่ว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นที่เงิน

ติดในเรื่องของของเงินที่มันทำให้กระทบกับ
ปัญหา นี้มันไม่ใช่ปัญหาแค่คน ไทยเท่านั้นนะครับ มันเป็นปัญหาของทุกชาติ อือฮึค่ะ อะฮะ
อย่างเช่นคนอยากเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้ค่ะเขารีบเขาบอกว่าอยากสร้างธุรกิจ
จำได้เท่าไหร่สองหมื่นสองหมื่นปีหนึ่งได้สองแสนสี่ไอ้สองแสนสี่เนี่ยคุณไป
เก็บแสนสองได้ไหมเพราะถ้าคุณเก็บแสนสองได้คือไอ้แสนไอ้แสนสองเนี่ยเช่าถูกขึ้นได้ไหม
มีแค่ค่ากินนะค่าหวยไม่มีนะได้ไหม

ปีที่ห้าจะเป็นปีที่สี่ก็ได้ พอเรามีทำงานทำงานดีขึ้นเราเราเสร็จงานเร็วขึ้น ค่ะ
เราสามารถเป็นฟรีแลนซ์ขับ Grab เสาร์อาทิตย์ได้ว่ากันไป
ไอ้สี่ปีครึ่งอาจจะเป็นสี่ปี อาจจะเป็นสามปีครึ่งก็ได้ มันก็
จริงมันเป็นไม่ได้ครับแต่เรารีบ
เราบอกว่าอยากเริ่มธุรกิจแต่ต้องการห้าแสน

มันเป็นไปได้ถ้า you คิดในมุมของ ห้า ปี หก ปี สิบ ปี

ถ้าคุณอยากเริ่มธุรกิจวันนี้พรุ่งนี้เป็นไม่ได้อยู่แล้ว
I ต้องทำยังไงล่ะถึงสามารถมี ห้าแสน ได้ That's the key มันเป็นไปได้ อืม
ครับ มันเป็นไปได้ การสะสมเงินก้อนแรกของของเราในแต่ละแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ

ปัจจัยที่หามาได้แล้วมันก็จะต้องใช้
แต่พอคราวนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะให้คุณซีเคแนะนำ
อย่างเงี้ยสมมติว่าวิธีการเก็บออมถ้าเป็นเด็กจบใหม่

ปีฉันอยากจะทำธุรกิจเนาะอะ
แล้วสมมติว่าตั้งไว้เลยว่า ห้าแสน

ที่จะทำให้เขาเนี่ยมีการแบบเก็บออมเงินได้ดีขึ้น
หรือว่าเริ่มธุรกิจใหม่เนี่ยตอนนั้นทำยังไง?
คือวิธีในการออมเงินมีทุกหลายวิธี มาก ๆนะครับ อือ ฮึ

สมมติว่าเราเป็นเด็กจบใหม่แล้วเราไม่มีรายได้เลย

You เรียนตัดต่อนี่ you ตัดต่อให้คนอื่นได้ไหม
You เรียนกราฟิก you ทำกราฟิกให้องค์กรได้ไหม
วี สอง เป็นฟรีแลนซ์ได้ อันนี้คือ ข้อหนึ่งเนาะ ค่ะอืม
สอง คือว่าถ้า you you สามารถทำงานเป็น per hour ได้ไหม
การทำงาน per hour อะมันถามว่ามันได้เงินเยอะไหม

แต่ว่าทำให้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างตรงที่ว่าเนี่ยไม่ได้หาง่าย
เงินไม่ได้หามาง่ายเงินตอนที่คุณอยากกินสเต็กอยากกินซูชิอะ
ถ้าเซ้งนี้มันคือ สองพัน บาท สามพัน บาทอะ
You จะตีมูลค่า stake เนี่ยเป็นเวลาทันทีเลย
บอกว่าเออว่ะสเต็กนี้ต้องใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงเลยนะ
ถึงได้กินสเต็กนี้มันคุ้มค่าหรือเปล่า

Step หนึ่งอะ step หนึ่งคือการคือ

เพราะถ้า you ถ้า you ใช้ credit card พ่อแม่อยากกินสเต็กรูด

สองลงทุนเอาว่าออมเงินลงทุนอะ

คือลงทุนต้องบอกว่ายกตัวอย่างนะ
กองทุนที่ดีที่สุด
สมมติครับ มันไม่มีจริงนะครับ

ต่อปีนี้การันตีคือดีมากแต่ยกตัวอย่างว่ามันมีแล้วกัน

หนึ่งแสนเลยครับ I ให้ you หนึ่งล้านเลย you มี หนึ่ง ล้านบาท you ลงทุนในกองทุนนี้ อ่าฮะ
อยู่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนบาท ปีหนึ่งก็ยังไม่พอ ก็ไม่

มันเป็นไม่ได้ครับที่มีหนึ่งแสนบาท แล้วปันมาเป็น สามสิบ ล้านบาท

เราชอบมองว่าของนอกกายเป็นสิ่งที่มีมูลค่า
แต่ลงทุนกับสิ่งในกายเปลืองเงิน
อย่างเช่นลงทุนกับความรู้ลงทุนกับหนังสือ
บางทีนะครับหนังสือเล่มเดียวเปลี่ยนชีวิตอยู่ได้นะ
หนังสือแค่กี่บาท สามสี่ร้อย บาท
แต่บางทีหนังสือ สี่ร้อย บาทเนี่ยเปลี่ยนชีวิตคุณได้

ซึ่งโอกาสที่ซีกล่าวอยู่ตอนนี้มันไม่มีก่อนหน้านี้นะครับ

อย่าว่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์นะ หกพัน เจ็ดพัน
หมื่นเปอร์เซ็นต์ก็เป็นไปได้ คือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงแบบดอกเบี้ยขาขึ้นเนาะ
ซึ่งทำอะไรก็ก็ค่อนข้างที่จะลำบากเนาะเออ

ต้องต้องเอาว่าคำถามนี้กว้างมาก

คือว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมอเมริกาถึงเพิ่มดอกเบี้ย

เงินเฟ้อเป็นสิ่งที่อันตรายมากเพราะว่าเงินเฟ้อไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย

ซึ่งสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมันเป็นเพราะสองปัจจัยเนาะ
หนึ่งปัจจัยคืออเมริกาเขาปิ๊งเงินจำนวนเยอะมากที่ส่งให้ยูเครน
สองคือช่วงเวลาโควิดเขาปิ้งเงินเยอะมากเพื่อ make sure ว่าเพื่อเพื่ออุ้มเศรษฐกิจเอาไว้นะครับ
แล้วมันทำให้เงินเฟ้อมากๆในช่วงเวลา
คือ สิบ ปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นขึ้นอย่างเดียวเลย
เพราะธุรกิจสามารถกู้เงินในราคาที่ต่ำมากๆแต่แทบจะไม่เสียอะไร
กับการพัฒนาธุรกิจส่วนตลาดหุ้นก็เลยขึ้นกระหน่ำค่ะ
แล้วก็ดอกเบี้ยก็เลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ตลอดเวลา เงินก็เลยเฟ้อมาก
ไม่ได้มันก็ไม่ได้ช่วยอันดับหนึ่งใช่ไหมครับมันก็ทำให้น้ำมันแพงขึ้น so
เงินทั้งเฟ้อน้ำมันก็แพงส่วนทุกอย่างมันดูแพงหมดแพงไปหมด
ให้เหลืออยู่ที่มันสุดสิ่งที่ เจเรมีเขาพูดนะครับก็อยู่ที่ อยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าถามว่ามันกระทบเรายังไงหลายหลายส่วนครับ
มันแปลว่าคนใช้จ่ายน้อยลง
นักธุรกิจครับเขาจะบอกว่าเออหุ้น I มีความเสี่ยงไม่การันตีเปอร์เซ็นต์ I
แต่ว่าอันเนี้ยการันตี ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ตราสารหนี้อเมริกา การันตี
I ก็เอา I ก็ขายหุ้นมาซื้อตราสารหนี้ดีกว่า เพื่อที่จะเอาการันตีเปอร์เซ็นต์
Point สองถ้า you คือธุรกิจ ก่อนหน้านี้สามารถกู้เงินมหาศาล

พอ you พัฒนาธุรกิจปั๊บยอดขายเพิ่มขึ้นกำไรมีมากขึ้น
แต่ตอนนี้อยู่กู้เงินได้ยากขึ้นอ้าวกู้เงินยากขึ้น
จ้างพนักงานได้น้อยลง เติบโตจะอยากจะขยายธุรกิจก็ไม่ไม่ขยายดีกว่า ค่ะ
ลดความเสี่ยงดีกว่าไล่พนักงานออกอะไรว่ากันไปนะครับ
แปลว่าคนคือกู้เงินน้อยลง คนคนจะสร้างธุรกิจน้อยลง
คุณจะซื้อบ้านน้อยลง คุณจะซื้อรถน้อยลง
พอ you ทำมันอย่างนั้นปั๊บคนใช้จ่ายน้อยลง
แล้วมันกระทบเราทุกคนครับ
ก็เลยก็เลยเป็นหนึ่งในปัจจัยตรงนี้ว่า
มันอาจจะไม่ได้เป็นจังหวะที่แย่มากในการถือเงินสดเพื่อซื้อหนี้
ไม่ได้จังหวะที่แย่มากนะครับ เพราะว่าในบริษัทที่ผ่านมา
เราไม่เคยมีตราสารหนี้อเมริกาที่อยู่ที่ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มัน ค่ะ

ประวัติศาสตร์อเมริกาที่มีมา ไม่ใช่ไม่กล้าพูดว่าประวัติศาสตร์แต่แน่ๆคือ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี้ย ค่ะ

ก็เลยมันเป็นจังหวะที่ดีที่เราสามารถซื้อตราสารหนี้อเมริกา
แล้วบางคนนะครับก็คิดว่ามันมันคงไม่สูงไปมากกว่านี้
เขาจะ lock in สิบ ปี สามสิบ ปีตราสารหนี้อเมริกา
เพื่อที่ make sure ว่า lock in coupon นี้อาจจะเหลือ สามเปอร์เซ็นต์
เพราะถ้า สิบ ปี ยี่สิบ ปีมาอาจจะไม่ใช่
ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์เลยว่ากันไป
ส่วนจังหวะที่ดีครับที่ในการลงทุนกับตราสารหนี้อเมริกา
เงินได้มหาศาลมากกับตราสารหนี้อเมริกันที่ผ่านมา อืม
มันก็เลยเหมือนเป็นเหตุผลไหมคะว่า
ซึ่งคนก็แห่กันไปล่าสุดก็สามหมื่นกว่าล้านแล้ว
แล้วเขาก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับตรงนี้
คืออันนี้ก็เป็นวิธีการของ Apple ที่ที่ที่เขาทำ
ที่คนเห็นว่าเราแห่กันไปในการที่จะฝากดอกฝากฝากเงินดอกเบี้ยสูง
แบงค์เขาก็เหมือนถ้าให้มองอะ
คือดอกเบี้ยเงินฝากของแบงก์อะ
ก็คือไม่ได้ทำอะไรฝากเงินก่อนใช่ไหม

ดอกเบี้ยที่ขึ้นแพงกว่าก็คือดอกเบี้ยเงินกู้

แต่ว่าพอคราวนี้ถ้ามองในประเทศไทยอะค่ะ มัน

ผมว่ามันคือความรู้ของประชาชนไม่เพียงพอมากกว่าครับ
น้อยคนมากที่เข้าใจว่าแบงค์หาเงินยังไง

โรงเรียนจะไม่มีวันสอนหรอกครับว่าเงินคืออะไร เข้าใจไหม ค่ะ

เราต้องเรียนว่าเฮ้ยสามสามเหลี่ยมเนี่ยมันคือ ร้อยแปดสิบ องศารวมกัน

คุณจะเป็นตากล้อง คุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณต้องการแบงค์
แล้วทำไมเราถึงไม่สามารถรู้ได้ว่าแบงค์หาเงินยังไง
ซึ่งความรู้เหล่านี้มันน้อยมากนะครับ
น้อยคนเข้าใจนะครับว่าแบงค์หาเงินไม่ได้ถ้าเขาไม่มีเหตุผลในการกู้เงิน

แปลว่าแบงก์อะสมมติเราฝากเงินแบงก์แสนหนึ่งแบงก์มี
ตามกฎหมายนะครับแบงก์น่าจะสามารถกู้ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินฝาก ค่ะ
แบงค์อยากให้คนฝากเยอะขึ้นแบงค์จะได้กู้ได้มากขึ้น
แต่เราอะหลายคนนะครับ เราฝากเงินกับแบงค์แล้วเราไม่ขออะไรคืนเลย ค่ะ
เพราะอะไรครับแบงก์ก็เลยสร้างโปรโมชั่นครับว่าเฮ้ย
ฝากเงินกับแบงค์สิทำให้เราฝากบางทีเราเสียค่าทำนายด้วย
ค่าค่า ค่าธรรมเนียมด้วย ใช่แล้วเราเสียค่าบัตรด้วย ค่าธรรมเนียม ค่าบัตร เพื่อให้ได้ใบนั้นมา
ใช่ถูกต้องเราเสียค่าเราเสียค่าธรรมเนียมด้วย แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเปรียบเทียบกับร้านอาหารนะครับ
มันเหมือนกับแบงค์คือร้านอาหาร ทำผัดกะเพราทำปลานึ่งมะนาวทำ แกงส้มอะไรว่ากันไปนะ ครับ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าต้นทุนของเมนูแต่ละอันไม่ว่าจะเป็นผัก ปลาไก่ซีอิ๊วทุกอย่าง
เราเป็นคนให้เขาและเราไม่ขออะไรคืน
แต่เขาสามารถขายได้จานละ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย แต่ต้นทุนเขาคือ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เพราะประชาชนไม่เรียกร้อง
ประชาชนไม่เรียกร้องเพราะประชาชนไม่รู้

ถามว่ามีกี่คนเชียวที่รู้ว่าแบงค์สร้างเงินทุกวัน
ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมชอบบอกว่าแบงค์สร้างเงินทุกวัน

สมมติมี สิบ คนครับ อะห้าคนแล้วกัน คิดง่ายๆ ค่ะ

บอกว่าแบงค์ครับแบงค์ครับขอกู้หน่อยขอกู้ หนึ่งพัน บาท

โอเค กู้ให้คุณครับ แต่คุณต้องฝากเงินไว้
กับแบงค์นี้นะ โอเค ได้ไม่เป็นไรครับ

แต่คนที่หกเขาเช็คบัญชีเขามีหนึ่งพันบาท
ส่งเงินจริงๆอะคือ หนึ่งหมื่น บาทที่ฝากไป หนึ่งหมื่นบาท
แต่แบงค์สร้างเงินด้วยกู้เงิน หนึ่งพัน บาท
และสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน

ถ้าเงินเงินด้วยตัวเองมีมูลค่าจริงแบงค์ไม่กู้หรอก

ถ้าเราไปดูวิทยาศาสตร์ของเงินอะ ค่ะ ต้น
จุดเริ่มต้นของเงินอะจริงๆแบงก์อะคือตู้เซฟ
บอกว่าแบงค์แบงค์เก็บทองให้หน่อยเพราะที่บ้านกลัวกลัวโดนปล้น
แบงค์ก็เลยเป็นเป็นตู้เซฟอันใหญ่แบงค์บอกไม่เป็นไรครับโอเคเอาเอาทองเนี่ยไว้ในตู้เซฟ
ล็อกเอาไว้แล้วเขาก็เอากระดาษหนึ่งเป็นใบเสร็จให้คุณ
ตอนแรกเงินสดเป็นแค่ใบเสร็จนะครับ
มันคือไปเสร็จว่าถ้าเอาไปเสร็จเนี้ยมึงกับบาเล่
เดี๋ยวใบเสร็จนี้ I จะเอาทองให้คุณ
แต่วันนี้มันไม่ใช่ วันนี้แบงค์รู้สึกว่าไอ้ก็สามารถสร้างเงินได้ตลอดตลอดตลอด

ทั้งที่จริงๆเป็นความรู้ที่กระทบเราทุกคน
ประชาชนไม่เรียกร้องครับ ถึงเรา

ประชาชนไม่เห็นเรียกร้องเลยเพราะประชาชน ไม่รู้ อืม
เขาไม่รู้ว่าการที่มันต่างขนาดนี้จริงๆมันกระทบกับชีวิต เขายัง ไงบ้าง ถูกต้องเขาไม่รู้
แต่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปที่ตัวตัวแบงก์เองจริงๆอะ
คือมันเคยมีกระแสว่าประเทศไทยเนี่ย
ถ้าสมมติว่ามันจะลดแกลบอะไรพวกนี้ได้ลดช่องว่างว่า
ไม่ให้ดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากอะไรแตกต่างกันมากเกินไป
มันควรเพิ่มการแข่งขันของแบงค์เพิ่มจำนวนแบงค์ให้เกิดขึ้นมากกว่านี้หรือเปล่า

คือถามว่าถ้ามีถ้ามีการแข่งขันเพิ่มขึ้นราคาก็จะดีขึ้นค่ะ
อันนั้นคือไม่ใช่แค่แบงค์ครับคือคือทุกสินค้าอยู่แล้ว
ของแบงก์มันก็ต่ำลง แล้วก็มันมันชัวร์มากขึ้นในเรื่องของการปล่อยกู้เงินฝาก
คนจริง ทางออกทางออกจะไม่ใช่มีอีกแบงค์หนึ่งครับ
ทางออกจะไม่ใช่มีอีกหลายแบงค์เพราะว่าปัญหาของอย่างที่เห็นตัวอย่างเนาะที่อเมริกา ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่นั้นเขาแข่งกับแบงค์ใหญ่ไม่ได้

ตอนที่เศรษฐกิจมันล้มเหลว เขาก็ต้องไปก่อน ค่ะ

แต่มันคือทำสร้างแบงค์รูปแบบใหม่

ถูกต้องครับมันมันมันต้องเปลี่ยนคำถามครับ

หลายๆคนหลายๆคนชอบคิดว่า
ตอนเราเรียนอยู่เราจะมีคำถาม

นี่คือเราต้องหาคำตอบสำหรับคำถามนี้
แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเราต้องหาคำถามใหม่ คำถาม
แบงก์ต้องเป็นอย่างนี้เหรอ ทำไมเราต้องมี debit card ทำไมเราไม่สามารถเอาโซเชียลมีเดียมา อืม ค่ะ
เป็น banking account ได้ นี่คือสิ่งที่อีลอนทำอยู่นะครับ อีลอนพยายามบอกว่าเอา Twitter มาเชื่อมโยงกับ banking account เป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะทำไมทุกวันนี้I จ่ายพร้อมเพย์อยู่ ค่ะ

มันก็เป็นที่มาของการที่ว่าทำไมสองแพลตฟอร์มเนี้ย

ทำยังไงให้คนไทยมีการเงินดีชีวิตดี
อยากทิ้งท้ายไว้ยังไงคะกับคำนี้

เราต้องเอาเวลาตัวเองเพื่อเสียสละเสียสละเวลาของตัวเอง

เป็นเงินที่สามารถหาได้ในช่วงเวลาที่เรานอนอยู่

สมมุติถ้าเราเอาเวลาตัวเองไปเสียแปดชั่วโมง

แล้วเราแน่นอนนะมันมีสองอย่างที่เป็นปัจจัยชีวิตที่สำคัญ
ก็คือว่าค่าอยู่ค่ากิน

เงินของเราจะไม่หมดจะไม่หมดหมดครับ

เพียงแค่ว่าต้องเข้าใจในเรื่องของเงินก่อนนั่นเองนะคะ
ขอบคุณ มากครับ ขอบคุณ ค่ะ